แต่ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันจะเชื่อดีไหม
เจอกับตุ๊กแก่แต่ไม่ใช่ตุ๊กแก่ธรรมดามันเป็นตุ๊กแก่สองหางค่ะ
คุณโอ้ยหางเดียวก็ขนลุกแล้ว ดูกันเอาเองดิฉันไม่ดู อะไร คุณค่อยๆดู ดูดูดีๆนะคะคือผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนนี้ชื่อว่าคุณอัศราจินดาพล ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องใบตอง ก็มีหางยาวๆอยู่หางเดียว คุณดูตรง
เขานำภาพตุ๊กแก่สองหางเนี่ยมาโพสต์เอาไว้แล้วระบุข้อความว่า
เพิ่งเคยเห็นในบ้านเนี่ยมีตุ๊กแกสองหางด้วยแล้วตัวใหญ่มากคุณดูดี คุณดูดี ตัวใหญ่
คือมันสร้างความฮือฮาให้กับคนที่เข้ามาดูกันมากและในภาพเนี่ยเป็นตุ๊กแก่แบบตัวอ้วนอะใหญ่อะ
ดูแล้วน่าจะขนาด น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบเซนนะคะตัวยาวลำตัวหนาเลยไม่รู้ใครวัดเนอะเดาเอา
แบบนี้เขาเรียกสองหางได้คุณดูตรงปลายหางดีดีสังเกตปลายหางว่ามันแยกออกเป็นสองแฉกอ๋อ
เห็นไหม เออไม่ใช่ผม หางแตกปลาย แบบนี้ต้องใช้ครีมนวดไหม อืมใช้มันก็ไม่ดีขึ้นไม่นุ่มขึ้นหรอก
คุณดูปลายหางมันแตกออกมาเป็นแบบสองแฉกเล็กแบบนี้แต่ดูแล้วแตกชัดเจนเลยนะ
ก็เลยสอบถามไปทราบมาว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ที่โพสต์เนี่ยคือเธออยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่หมู่หกตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
นางสาวอัศราคนนี้เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของฟาร์มเพาะเห็ดเป็นแบบฟาร์มเพาะเห็ดฟางส่งขายตามห้างต่างๆเนี่ยค่ะ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูเลยนะไปดูจุดที่เธอพบตุ๊กแกสองหางที่อยู่บริเวณหลังบ้านของเธอ และจุดที่ตุ๊กแกเนี่ยอยู่ประจำจะเป็นเขาบอกจะเป็นตรงหลังหิ้งบรรพบุรุษ
เขาก็ชี้ให้ดูนี่นี่เดินพาไปชี้ชี้ดูเลยเขาบอกว่าตุ๊กแกตัวนี้มันอยู่บ้านมาตั้งแต่ยังเล็กไม่รู้ว่าเราเล็กหรือว่ามันตัวเล็ก
เดี๋ยวนะคืออยู่มานานแล้วว่างั้นเถอะ อยู่มานานแล้วอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะแล้วมันมักจะออกมาหาอาหารในช่วงกลางคืน ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะมาแวบๆเห็นเป็นบางครั้งแหละ เออ
คือก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่ามันคงเป็นตุ๊กแกทั่วไปที่อยู่ตามบ้านนะเนาะ แต่เมื่อคืนก่อนเนี่ยเธอบอกว่าตุ๊กแกตัวนี้มันออกมาให้เธอเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วเธอก็เลยสังเกตพอสังเกตเท่านั้นแหละเธอเห็นว่าเฮ้ยที่ปลายหางของตุ๊กแกตัวนี้ มันแยกออกเป็นสองแฉกแบบเนี้ย ครับ นี่

ได้นะ แต่มาแล้วเนี่ยต้องให้โชคให้ลาบด้วยนะ แล้วเธอสังเกตสังเกตเห็นอะไรรู้ไหม ว่าตุ๊กแกมันหยุดฟังเธอ แล้วมันเหมือนเข้าใจที่เธอพูด อันนี้เธอบอกนะ เออเออ อะไร หยุดฟังเออ
แล้วหันหน้ามาหาเธอแล้วตอบว่าตับแก่
จนมีบรรดาคนที่ชื่นชอบในตัวเลขมีความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
บางคนเขาก็ว่าโอ้ มันน่าจะมาให้โชคให้ลาบนั่นแหละ
เอาเป็นว่าครั้งนี้เธอบอกว่าเธอจะลอง
ลองไปเสี่ยงโชคดูกับเขาเผื่อจะมีโชคกับคนอื่นเขาบ้าง

ทำไมอะ เขายืนคุยเขาบอก เขาบอก คุยกับตับแกได้นะ
ว่าเขายื่นคุยกับตุ๊กแกคือไหนๆมันมาให้เห็นแล้วแล้วมัน แปลกอะเรา จะไม่คุยหน่อยเหรอ ตุ๊กแก อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ อ่า คุยกับมันยังไง เออ แล้วอะไรอีก